เป็น สาม แพลตฟอร์มค่ะที่ทางผู้ให้บริการเนี่ยบอกว่า
คลิปวิดีโอสั้นและภาพอวยพรปีใหม่จำนวนมากนะคะ
กำลังได้รับความนิยมจากคนไทยในการส่งคำอวยพรผ่านโมบายอินเทอร์เน็ต
โดยเฉพาะในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
สูงขึ้นถึง สาม เท่าตัว เมื่อเทียบกันกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
จากการส่งภาพแล้วก็คลิปวิดีโอสั้นจำนวนมากค่ะ
นายฐากร ตัณฑสิทธิ์ นะคะ เลขาธิการ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์ และกิจการ โทรคมนาคม แห่งชาติ หรือกสทช. นี้ ได้ทำหนังสือแจ้งบริษัทใน ตลาดหลักทรัพย์เข้าใจว่ามีอยู่ ประมาณ หลายร้อย
กล่าวว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
ใช่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ส่งข้อความส่งรูปภาพนิ่งปกติแล้วก็ส่งเป็นคลิปวิดีโอ
ใช่ๆอุ๊ยจำได้ที่ เอา แบบตัวสัญลักษณ์ตัวลูกศรอะไรมาเรีย่ งจำ ได้ไหมใช
แล้วเราก็จะต้องแบบว่ามารอแบบหยิบมือถือแล้วก็พยายามส่งก่อนเที่ยงคืนเพราะไม่งั้นเนี่ย สัญญาณมันแจมกันแล้วส่ง ไม่ได้ มันจะสัญญาณไม่ดี อา
บางคนกว่าจะได้ นี่สอง มกรา ใช่ แต่ปีนี้ สัญญาณโอเคมาก อินเทอร์เน็ตอะไรแบบเนี้ยสบายเลยนะ สัญญาณ ใช่
ต้องบอกว่าเป็นยุคที่ก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีเต็มตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
ใช้งานสูงสุดช่วงเวลา สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่งของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ
คนก็รีบส่งกันก่อนก่อนจะปีใหม่ไงเดี๋ยวปีใหม่ ยุ่งๆสนุกอยู่ไม่มี เวลาส่งข้อความไม่มีเวลาอ่าน นะคะ ใช่ อืม อืม
เทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะคะโอบรับแต่ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้คนเนี่ย เข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วก็ข้อมูลข่าวสารได้ดียิ่งขึ้น ใช่